ใช่ที่นี่คนไปขอหวยกันเยอะฮะ
ตลอดทั้งวันเลยค่ะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศไหลหลั่งไหลมากราบไหว้พญาเต่างอย
กลางสวนสาธารณะริมน้ำพุงในอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะคะ

เขามาท่องเที่ยวมาดู
แล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ด้วยมาขัดด้วย
บ้างก็นำรูปปั้นเต่าน้อยน้ำหวานตลอดจนพวงมาลัยไปแก้บน
เพราะว่างวดที่แล้วบางคนก็ถูกกันไปนะคะ
ซึ่งเลขดังของพญาเต่างอยก็มีประชาชนนำไปซื้อ

ทำให้สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงนะคะ
นายทศพลศิลยบุตรนายอำเภอเต่างอยกล่าวว่า
ทางอำเภอได้ให้ความรู้ประชาชนด้วยไม่ให้งมงาย
แต่ด้วยแรงศรัทธาของประชาชนและผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค
และดูแลความเรียบร้อยเท่านั้น
เรื่องของเรื่องเขาสร้างขึ้นมาเป็นสวนสาธารณะ
แล้วก็เป็นลักษณะของชื่ออำเภออำเภอเต่างอย
คำว่างอยก็คือการไปเกยอยู่ในจุดจุดใดจุดหนึ่ง
แล้วก็ทำให้มาให้คนได้ดูได้เล่นกันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็มี ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะไปขัดขัดถูๆแบบนี้
และทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวมากกว่าในอดีตหลายเท่าตัว
โดยเฉพาะหยุดเสาร์อาทิตย์มีมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวัน
ทำให้สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ก็มองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางอ้อมไปนะคะ
จากสวนสาธารณะธรรมดาตอนนี้กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่แล้ว
ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้นโดยเฉพาะการนำรูปปั้นเต่าน้อย
ที่ของหวยคนขอหวยนิยมไปแก้บนนะคะมาขายกัน
ขณะที่เลขเด็ดของพญาเต่างอยงวดนี้
ขายหมดเกลี้ยงแผงไปกว่าสัปดาห์แล้วค่ะ อืมนะครับ
ที่บริเวณนี้มีเต่าเยอะนะฮะ
ก็เลยเรียกว่าบ้านเตางอยก็เป็นตำนานว่าแถวนี้
อยู่ติดริมแม่น้ำก็เลยมีเต่าขึ้นมาเยอะนะครับ

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อมาโดยตลอดนะครับ